ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันดีๆวันพระวันมาค้าบูชานะคะ
เหล่าซุปตาดาราเนี่ยก็เดินสายทำบุญเพื่อที่แบบว่าจะได้มีความสุขกับครอบครัวแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะเริ่มกันที่คนนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักนักวิ่งก้อยตูนค่ะ
เดินทางไปทำบุญกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเหล่าชาวเน็ตก็โฟกัสแคปชั่นที่สาวก้อยเนี่ยเขียนกันยกใหญ่เลยค่ะ
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคนะคะเพราะว่าสาวก้อยเนี่ยเธอเขียนเอาไว้ว่าวันพระใหญ่เนี่ยตื่นตีสี่
ขึ้นเขาไปทำบุญใส่บาทพระสงฆ์สี่สิบรูปที่วัดพระพุทธบาทสี่รอยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลายคนช่างสังเกตว่าเลขสี่เยอะจังเลยเออเอาบุญมาฝากทุกคนวันมาค้าบูชานะคะ
หลายคนก็พยายามไปตีความหมายไปในทิศทางต่างแต่จริงแล้วที่อย่างนี้เนี่ย
ก้อยเขาบอกว่าเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยเคยได้มาไหว้ขอพรกับพี่ตูนตอนนั้นพี่ตูนก็ไม่สบาย
มาคราวนี้ผ่านไปสิบปีก็เลยมาขอพรพระท่านอีกครั้งหนึ่งหวังว่าอาการป่วยของพี่ตูนเนี่ยจะได้ทุเลาแล้วก็หายไปนั่นเองนะคะ
หลังจากที่เจ้าตัวขอละทางโลกนุ่งเหลืองห่มเหลืองค่ะบวชศึกษาพระธรรมเป็นเวลากว่าสามเดือน
ด้วยการร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคี
เพื่อจัดซื้อที่ดินสร้างวัดอโยธยาราชธานีอินเดียนะคะ
ซึ่งหนุ่มเก่งเองบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าตลอดเวลาที่ศึกษาพระธรรมอยู่
รู้สึกจิตใจสงบอย่างมากเลยค่ะเสียดายที่มีเวลาบวชน้อยไปหน่อย
เพราะว่ามีงานที่ต้องรับผิดชอบรออยู่
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังบอกถึงเรื่องลี้ลับ
ที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาบวชอีกด้วยล่ะค่ะ
แปลกมากเข้าไปปุ๊บพอเป็นผ้าขาวไม่รู้อะไรเลย
กลายเป็นคนรอบข้างที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ไม่เห็นเราในช่วงที่เราเดินจงกลมอะไรแบบนี้

ระหว่างเดินไม่เห็นเราเขาว่ามาหาเราไม่เจอ

เขาก็บอกว่าเมื่อกี้มองไม่เห็นพี่แต่เห็นเหมือนเงาดำบัง
ก็คุยกันว่าน่าจะเป็นปู่โคตร

เขาน่าจะบอกว่าอย่ามากวนอะไรเนี่ย

นักแสดงหนุ่มน้องแพนสุรเกียรติด้วยนะคะ

มีข่าวว่าเมาแล้วขับอะไรอย่างนี้
จนมีเรื่องกับคู่กรณีบนท้องถนนนั่นเองค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น
ก็ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจ
ละทางโลกบวชศึกษาพระธรรม
เพื่อเตือนสติตัวเองหลายอย่าง

ซึ่งแพนก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วก็จะให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่ไปแล้วด้วยว่า
ต่อไปนี้จะไม่เมาแล้วขับอีกเด็ดขาดค่ะ

ผมให้สัจวาจากับคุณแม่กับองค์หลวงปู่ทวดองค์พระพิคเนต
เอาไว้ว่าหลังจากนี้ไปผมจะไม่ดื่มและขับอีกตลอดชีวิตอย่างแน่นอน
เราก็รู้สึกว่าอันไหนที่มันปล่อยได้อันไหนที่มันผ่านไปแล้วเราควรจะปล่อย
แต่ไม่ใช่ทิ้งมันไปเลยจำมันให้มันเป็นบทเรียนกับเราไว้
เป็นยังไงนะคะก็หลายคนก็ไปทำบุญนะคะช่วงวันพระที่ผ่านมา ใช่แล้วก็เมา
แล้วขับเนี่ยอย่าได้ทำอีกนะคะก็ถือว่าเตือนสติตัวเองด้วยแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ